แต่เรื่องต่อไปนี้เชื่อเถอะครับมันมีอยู่จริง
เจ้าของรถจักรยานยนต์คันหนึ่งรุ่นน้องเนี่ยยืมไปขี่

ตำรวจยึดและเอาไปไว้ที่สอนอนลุมพินี
ตามจะไปเอารถรถหายไป
ติดต่อน้องก็ไม่ได้ติดต่อตำรวจก็ไม่ได้
เฟซบุ๊กหนีทุกคนเลยครับ
มาดูเรื่องราวหน่อยล่าสุดพบรถแล้วนะครับ

คำถามคือแล้วมันไปอยู่ที่ไหน

อยู่ในสอนอแล้วตำรวจปล่อยให้คนเอารถออกไปได้อย่างไร

นายคนนี้คือนายพาคินกวินฤทธิโชคเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์เนี่ยคันนี้

โพสต์เฟซบุ๊กขอความช่วยเหลือ
น้องยืมรถไปขี่แล้วก็ไปชน
ถูกยึดไปเก็บไว้ที่สอนอนลมพินี
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมากระทั่ง
จะไปนำรถออกจากสอนอแต่ตำรวจบอกว่าอ้าวทำรถหาย
ตำรวจตอบนะทำรถหาย แล้วพื้นที่ที่เขาไว้จอดของกลาง
มันอยู่ตรงไหนทำไมถึงหายในสนแท้นะฮะ
แจ้งความไว้ห้าเดือนไม่คืบหน้าเลยรุ่นน้องคนที่ยืมไป
ก็ปิดเฟซบุ๊กหนีติดต่อไม่ได้ไปถามตำรวจตำรวจก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
หายไปเลยนะฮะจนกระทั่งสิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
เจ้าของรถไปทวงถามถึงสอนอพร้อมกับทีมข่าวเราไปด้วย
ได้รับคำตอบจากตำรวจว่าเดี๋ยวจะเร่งตามให้นะแต่ก็
ตำรวจก็ยังไม่บอกนะว่ารถอยู่ที่ไหนนะฮะ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยคุณพาคินพร้อมกับตัวแทนเพจปลดแอบชาวสอง
เดินทางไปที่สนอีกครั้งหนึ่งที่ลุมพินีนะฮะ
เนื่องจากว่าได้มีการติดต่อจากตำรวจว่าตอนนี้สามารถติดตามรถกลับคืนมาได้แล้ว
ให้ไปรับที่สอนอนลุมพินี
ขณะที่นายชุมพลกฤษณภัณฑ์ซึ่งเป็นพิธีกรของกลุ่มปลดแอบชาวสองล้อ
ก็บอกว่าหลังจากนายพาคินมาติดต่อขอรับรถ
ก็พบว่ารถที่ ไปจอดอยู่ในจุดที่เก็บรถที่ประสบอุบัติเหตุของสอนอเนี่ยนะฮะ
ก็ไปดูปรากฏว่าเอ๊ะทำไมสภาพมันไม่เหมือนเดิมล่ะ

นะฮะสังเกตเห็นสองจุดคือโคมไฟหน้ารถหายไปแล้วก็เบาะหลังมันถูกสับเปลี่ยนไป
นะฮะก็เลยลงบันทึกประจำวันต่อกับสภาพรถที่เจอนะ
ไปฟังเสียงของตัวแทนของกลุ่มปลดแอบชาวสองล้อนะครับ
เบื้องต้นตอนนี้มีการบันทึกทำแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับว่าวันนี้เห็นละพบรถแล้วสภาพนี้นะมีการเปลี่ยนในตรงไหนก็ ในส่วนของค่าซ่อมก็มีการค่าซ่อมเดี๋ยวเข้าสู่ค่าซ่อมไปทำประกันภัยก็จะมีการชดใช้ค่าซ่อมไปส่วนของที่หายในสน.นะครับรายการของที่หายไปในสน.ทางได้รับการประสานเบื้อง

ตำรวจต้องชี้แจงให้ชัดเจนมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าหายปุ๊บเจอแล้วเอามาเอาคืนสิมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะคือเจ้าของรถเขาจำได้ไงว่าตอนมาเป็นยังไงแล้วมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างโคมไฟข้างหน้าก็ถูกเปลี่ยนหายไปไอ้เบาะข้างหลังก็ถูกเปลี่ยนหายไปมันก็ไม่ใช่แล้วล่ะนะฮะ